ชาวบ้านที่นี่ตะลึงเลยไปพบกับรอยเท้าประหลาด
เขาบอกว่าใหญ่กว่ารอยเท้าของมนุษย์ถึงเก้าศอก
เชื่อว่านี่คือรอยพระพุทธบาทค่ะ
มาดูกันหน่อยใช่แล้วที่หมู่หนึ่งตำบลทรัพย์สมบูรณ์
อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะไปพบกับรอยเท้าประหลาด ครับ
ที่มีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไป คุณดูนะปรากฏขึ้นบนก้อนหินปูน ลองไปตองดู
ที่หักร่วงลงมาจากบนเขาขี้นก
แล้วก็กลิ้งกลิ้งตกลงมาหยุดอยู่ภายในไร่มะม่วง
ลักษณะแบบนี้เลย ใช่ค่ะเป็นไร่ของคุณประทวนรอดเมืองอายุหกสิบหกปี ดูเหมือนเป็นฟอสซิลด้วยนะ
ชาวบ้านก็ตกอกตกใจแล้วก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทอย่างแน่นอน
และนอกจากนี้นะคะยังพบฟอสซิลคล้ายกับหางปลา ขี้ปลาและ เปลือกหอยอีกด้วย นั่น นี่
มันเป็น เหมือนคล้าย ลักษณะเหมือนเปลือกหอยเห็นไหม ซี่เส้นแบบนี้นะคะ
โดยคุณสุพลบุญเพียรบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท
เพราะว่าเห็นรอยเท้ามองเห็นครบแบบชัดห้านิ้วเลย
ก็เลยอยากจะให้มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบให้รู้ชัดไปเลย
และก็เข้ามาดูแลในพื้นที่ให้ด้วย
ดูซิว่าตกลงมันคือรอยอะไรมันคือฟอสซิลไหม
ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ เท่าที่เรา เห็นตอนแรกนะ นะครับ นิ้วโป้ง นิ้ว ก้อยนิ้วชี้ นิ้วนาง
ไอ้ชัดบุ๋มลงไปนะสามนิ้ว
แต่ถ้าดูให้ดีทางฝั่งซีกซ้ายของหินของร่องรอยที่เราเห็น
มันจะเหมือนว่ามีร่องรอยลอยบุ๋มลงไปเล็ก
เขาเดาว่าน่าจะเป็นนิ้วนางและนิ้วก้อยที่เหลืออยู่
เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีชัดอะสามแต่ถ้าดูข้างมันมีอีกนิดนึง

จริงด้วย ถ้านับดีจะครบห้าแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าแบบผ่านอาจจะเห็นแค่สาม
คุณประทวนรอดเมืองบอกว่าเจอหินก้อนนี้มานานแล้วนะ
แต่ว่ารอยเท้าเอาจริงก็เพิ่งจะสังเกตเห็น
ซึ่งลักษณะเนี่ยคล้ายกับรอยเท้าของมนุษย์เลย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยมีคนมาขอโชคขอลาบมีคนได้โชคได้ลาบ
ถูกรางวัลกันไปแล้วด้วย
ก็เลยมีชาวบ้านเนี่ยค่ะมาบ้างละเอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองอะไรต่าง
มาที่นี่เพื่อทำการจุดทูบกราบไหว้และไม่เท่านั้นนะ
มีการจุดทูปเสี่ยงทายด้วย โอ้ยเอ้ยเหรอ
จุดทูปเสียงทายแล้วก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายเก็บไว้
ที่แล้วผ่านไปไม่เป็นไรงวดต่อไปเดี๋ยวไปต่อ
เขาเพิ่งจะจุดใช่ไหมล่ะมันอาจจะอยู่ในคิวอยู่ถือว่าต่อคิวเอาไว้
เรียงลำดับอยู่ ไม่รู้เหมือนกันคิวที่เท่าไหร่

นะคะก็สุดแล้วแต่ความเชื่อแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ

ทำดีศึกษาต่อไปเรื่อยเดี๋ยวพัฒนาต่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วย
แต่ว่ามันเป็นที่ของชาวบ้านตอนนี้ คุยกัน เดี๋ยวต้องลองดูก่อน นะ